เรื่องไม่สบายใจกันต่อยังไงครับกับภาพเหตุการณ์นี้นะคะ
หลายคนเขาบอกชินตาแต่เราก็ไม่อยากให้ชินตาหรอก
เพราะว่าเด็กนักเรียนใส่ชุดนักศึกษาอยู่เลย
ถือมีดไล่ฟันกันกลางถนนเลยค่ะ
ค่ะตีกันอีกแล้วนะคะเห็นจะเห็นเลยว่าใส่ชุดทั้ง
นุชพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะแน่นอนว่าปมขัดแย้งของกลุ่มนักเรียน

ในคลิปจะเห็นว่ามีกลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายเนี่ย

เครื่องแบบชุดนักเรียนขาสั้นก็มีนะคะ

สวมเครื่องแบบชุดนักศึกษา สวมเสื้อช็อปของสถาบันของตนเอง อืม
พร้อมถืออาวุธครบมือค่ะทั้งมีดทั้งดาบยาวไล่ฟันกัน
แทงกันกลางถนนเลย งานนี้เรียกว่าไม่เกรงสายตาประชาชนหรือว่า โอ้โห
คนที่ผ่านไปผ่านมาเลยนะจนกระทั่งเขาต้องบันทึกคลิปวิดีโอเอาไว้
เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้แบบทุกคนที่เห็นเขาก็ตกอกตกใจเขากลัวจะโดนลูกหลง
ถูกต้องครับเพราะส่วนใหญ่ลูกหลงเนี่ยมันจะมาโดนแต่คนที่เขาไม่รู้เรื่อง
ใช่ ค่ะ โอ้โ หแล้วเท่าที่ เห็นในคลิปเนี่ยพี่ฝน มีนักเรียนนักศึกษาคนอื่นที่เขาไม่เกี่ยว
เขาไม่รู้เรื่องขับรถสัญจรไปมาเนี่ย แล้วเขาก็เดินข้างทางเพื่อที่จะขึ้นรถสาธารณะ
ใช่ค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์นะคะคลิปนี้ก็ถูกเผยแพร่ทางเพจ เฟซบุ๊ก
บล็อกอาชีวะทุกสถาบันจนถูกแชร์กลายเป็นไวรัลเลย
แล้วก็เกิดกระแสตำหนินะว่าพฤติกรรมของกลุ่มพวกนี้เนี่ย
คือเป็นนักเรียนหรือเป็นนักเลงกันแน่
เอาจริงนะทุกสถาบันผมว่านักเรียนดีคนดีเขามี

มันจะมีบางพวกบางกลุ่มที่มาทำให้เสียชื่อเสียงแบบนี้
ก็ฝากไปยังหน่วยงานสถาบันสอดส่องดูแลอย่าง เข้มงวดด้วยนะครับ ใช่ใช่ ค่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม
กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง